นำของเส้นไหว้ไปไหว้สารปู่ตาประจำหมู่บ้าน
ขอฟ้าขอฝนสู้ภัยแรงหน่อยจ้า
หน้านี้หน้าแรงนะคะหลายหลายจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากความแรงเนี่ยโอ้โห
ขอฟ้าขอฝนกันใหญ่เลยสถานการณ์ภัยแรงปีนี้ส่งสัญญาณมาเยือนแล้วนะ
ชาวบ้านในพื้นที่หลายพื้นที่เริ่มจะขาดแคลนน้ำ
บริเวณศาลเจ้าพ่อกำนันอ้องนะคะในหมู่บ้านกระจวนหมู่สี่ตะบนโคกสะอาด
อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิเนี่ยนะมีชาวบ้านกว่าสองร้อยคน
เอาเครื่องเส้นไหว้ดอกไม้ทูบเทียนหมากพลูอาหารขาวอาหารหวานมารวมกัน
มาทำพิธีบวงสวงขอพรให้ฝนตกลงมาเร็วขึ้นกว่าทุกปี
สืบทอดมาตั้งแต่โบร่ำโบราณกันแล้วชาวบ้านที่มาร่วมพิธีเนี่ยเขาก็จะนำเลขทู
ที่จุดในพิธีไปทำการเสี่ยงดวงเสียงโชคต่อด้วย

แล้วก็ยังมีการจุดทูบเทียนไหว้เจ้าแม่ทัพทิมทอง
ซึ่งเป็นขอนตะเคียนทองที่ตั้งอยู่ใกล้กับสารเจ้าพ่อตรงนี้เนี่ยค่ะ

ทามาถูที่ขอนตะเคียนขอโชคขอลาบก็ว่ากันไป
คุณสุตตากำนันบอกว่าปีนี้ภัยแรงมาเยอะแล้ว
การทำพิธีนี้เป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้าน
หวังว่าจะให้เจ้าพ่อเป็นที่พึ่งทางใจ
ให้เจ้าพ่อเนี่ยมาช่วยหน่อยและในการทำพิธีเขามีการจุดบ้างไฟ
แต่ไม่ได้เป็นบ้างไฟธรรมดายังไงเป็นบ้างไฟเสี่ยงทาย
บ้างไฟเสียงไทยก็คือปีนี้บ้างไฟขึ้นดี
เจ้าพ่อเนี่ยจะช่วยคุ้มภัยให้ชาวบ้านปลอดภัยจากภัยอันตรายต่าง
ส่วนภัยแรงปีนี้เขาว่ากันว่าแรงหนัก
ก็ขอให้ฝนตกมาไวตกมาเยอะหน่อย
จะได้ไม่ทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายไปมากกว่านี้
ชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อนมีน้ำทำมาหากิน
เป็นกำลังใจให้จริงทุกประเพณีมันเป็นเหมือนแบบ
ที่พึ่งทางใจและเป็นการสืบสารอนุรักษ์ด้วย ใช่